ชาวบ้านเขาไม่สบายใจกับผู้ใหญ่บ้านคนนี้

เพราะอะไรทำไมชาวบ้านเขาไม่สบายใจถึงขั้นล่ารายชื่อถอดถอนเลยอะ
แต่ข่าวนี้อยากให้ดูให้ฟังให้จบเลยนะคุณผู้ชม

ผู้ชายทางซ้ายเนี่ยกางเกงยีนเสื้อขาว

อายุห้าสิบเอ็ดปีครับเป็นผู้ใหญ่บ้านในตำบลตะขบ
อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วชาวบ้านบอกไม่ว่าผู้ใหญ่บ้านคนนี้จะเดินไปไหนมาไหน
ทำกิจกรรมอะไรก็ตามจะมีปืนสั้นเหน็บที่เอวติดตัวตลอด
เป็นผู้ใหญ่บ้านมาได้สามปี
แล้วพฤติกรรมชอบพกปืนนี้ทำเอาชาวบ้านก็เหลือทน
ล่ารายชื่อกัน สามร้อยสิบแปด คนแล้ว
จากผู้มีสิทธิลงคะแนนเสียงห้าร้อยสิบห้าคน
ให้พิจารณาถอดถอนผู้ใหญ่บ้านคนนี้ออกจากตำแหน่ง
เพราะว่าอะไรลองไปฟังชาวบ้านดูครับ
ไม่ได้ส่งเรื่องไม่ดำเนินการผมที่เราถ้าถามว่าพกปืนผิดไหม มาในที่สาธารณะมันผิด

ก็เหมือนมาขู่ชาวบ้านละถ้าอย่างเงี้ย

แล้วเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมในอำเภอปักธงชัย
อย่างนายสุวัสดิ์แสนมีเนี่ยสั่งให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ลงพื้นที่ไปที่ตำบลตะขบเพื่อทำประชามติ

ให้ชาวบ้านลงชื่อถอดถอนผู้ใหญ่บ้านรายนี้
มียืนยันตัวตน สามร้อยสิบแปด รายชื่อครับ
จนกระทั่งถึงบ่ายสามโมง

ปรากฏว่ามีชาวบ้านมาแสดงตัวแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง จาก
ในจำนวนนี้ยืนยันจะถอดถอนเนี่ย

อีกหนึ่งคนไม่แสดงความคิดเห็นครับ
ทำให้มติการล่ารายชื่อถอดถอนผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นโมคะ
ผู้ใหญ่บ้านจึงได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อ
เพราะว่าเสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่ง

แต่ว่าประสงค์จะถอดถอนแค่
ฟังผู้ใหญ่บ้านบ้างดีกว่าคุณผู้ชมต้องฟังท่าน
ผู้ใหญ่สมส่วนเสมาพักดีครับผู้ใหญ่บ้านโคกเหิบ

ที่ผมพกปืนติดตัวตลอดเวลาก็ดูแลความปลอดภัยของหมู่บ้านไง
ถ้ามันเกิดเหตุร้ายแรงเนี่ยถึงขั้นต้องมีคนระงับเหตุ
จะได้ระงับเหตุได้ทันท่วงที
ท่านก็เลยจำเป็นต้องพกปืนติดตัวไว้
ดีใจมากที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังไว้ใจให้ท่านทำหน้าที่ต่อครับ
เราพกคือเราไม่ได้ไปอันพานใครไม่ได้ไปหาเรื่องใคร

พกเพื่อเพื่อความปลอดภัยรักษาความปลอดภัย

ดีใจครับที่ พี่น้องชาวบ้านเขา ยังไว้ใจ
นี่น้ำแข็งมาเปิดดูพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน
วัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนปี สองสี่
คือเขาก็บอกว่าบอกใครพกปืนได้บ้าง
เกณฑ์การขอใบอนุญาตมีอาวุธปืนติดตัว
ในหมวดข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันพกปืนได้
งั้นนี่ก็เข้าเกณฑ์นะค่ะส่วนประเด็นที่ทำให้ชาวบ้านรวมตัวกัน
ล่ารายชื่อยื่นถอดถอน ผู้ใหญ่สมส่วนเนี่ย
ท่านเชื่อว่าสาเหตุเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องการพกปืนนะ
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งท่านเชื่อว่าจะเป็นความขัดแย้ง
เรื่องการขุดสระสาธารณประโยชน์ที่เตรียมจะทำประปาหมู่บ้าน
วงเงินห้าล้านบาทแต่การดำเนินงานบางอย่างไม่ถูกต้อง
แล้วในฐานะผู้นำชุมชนอย่างท่านก็เลยต้องสั่งระงับไว้ก่อน
เลยอาจเป็นเหตุให้มีคนไม่พอใจขึ้นนะครับ